มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นอีกแล้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะฮะกลุ่มวัยรุ่นอุกอาจก็ใช้อาวุธมีด
ในการไปรุมฟันนักศึกษานุ่มปีหนึ่งในปั๊มน้ำมันกลางเมืองขอนแก่น

ไปดูคลิปนี้นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันปตท.
ใกล้กับสี่แยกไฟแดงมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมา

ก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
บางคนถือมีดมีอาวุธกรูเข้าไปทำร้ายวัยรุ่นคนหนึ่งอย่างอุกอาจ
บาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าหนึ่งบูรัฐวงนรัฐ
นำคลิปวิดีโอมาโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความเตือนอันตราย
กลุ่มวัยรุ่นและให้ช่วยแจ้งเบาะแส
โดยระบุว่าคนเจ็บคือน้องชายของเธอเองนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิปพี่สาวของคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยผู้ที่ถูกทำร้ายได้ไปกับเพื่อนรวม๓คน
ซ้อนรถจักรยานยนต์ไปจอดเติมน้ำมันกันนะครับ
ขณะที่ยืนรอจะเติมน้ำมันนั้นก็มีชายคนหนึ่ง
วิ่งเข้ามาต่อยที่หน้าของน้องชายเธอ
ที่กลุ่มวัยรุ่นรวมกว่าสิบคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งในมือถือมีดยาวหลายคนวิ่งกรูเข้ามาทำร้าย
โดยน้องชายแล้วก็เพื่อนพากันวิ่งหนีแตกกันคนละทิศละทางแล้วฮะ
แต่น้องชายวิ่งหนีไปเจอกำแพง

พร้อมกับพวกที่เหลือก็กรูเข้ามาทำร้ายอีก
เตะทั้งต่อยทั้งใช้มีดฟันซ้ำหลายแผล
จนบาดเจ็บสาหัสทั่วตัวเป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ

เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถือมีดรุมทำร้าย

ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาหลายคัน
เมื่อก่อเหตุเสร็จก็รีบซ้อมรถหนี

ซึ่งอาการล่าสุดหลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะนี้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่แพทย์ให้นอนพักเพื่อรอเอ็กซาเรย์สมองอีกครั้ง
แล้วก็ได้นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองขอนแก่น
ให้เร่งล่าตัววัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวมาดำเนินคดีโดยเร็วครับ